สำหรับกิจกรรมในช่วงสิ้นปีนี้นะคะ
ก็จะเน้นกิจกรรมที่เป็นวิถีไทยวิถีพุธนะคะ
เพราะว่าต้องจัดงานที่อยู่ในกรอบตามความเหมาะสมด้วยนะคะ
จะพาคุณผู้ชมไปที่วัดอรุณราชวรารามค่ะ

สำหรับการจัดงานสวดมนต์ข้ามปี
ส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีพุธ
ตอนนี้มีการติดตั้งเรื่องของไฟฟ้าต่างเพื่อส่องสว่าง
มีการประสานเรือด่วนข้ามฝากสำหรับประชาชนที่สวดมนต์เสร็จ
ก็สามารถเดินทางกลับบ้านกันได้
คาดว่าจะมีคนไปร่วมงานกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนค่ะ
พระศักยะปุติยวงศ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร

ทางวัดได้สั่งการให้ติดตั้งไฟฟ้าเพิ่มแสงสว่างในทุกพื้นที่วัด
เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับประชาชน

วิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีพุธ

แล้วก็ได้รับชมบรรยากาศภายในวัดได้อย่างทั่วถึง

มาเข้าร่วมพิธีสวดมนต์ข้ามปีมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนค่ะ
ขณะที่ในส่วนของการเดินทางสำหรับผู้ที่เดินทางทางเรือ
วัดประสานไปยังผู้ประกอบการเรือด่วนข้ามฟาก
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
หลังเสร็จสิ้นพิธีสวดมนต์ข้ามปีนะคะ
ซึ่งจะมีเรือบริการรับส่งจากหน้าวัดไปยังสองเส้นทาง
คือจุดรถไฟฟ้าสถานีสะพานตักศิลป
ก่อนเวลาหนึ่งนาฬิกาและจุดสะพานพระปิ่นเกล้า
สำหรับใครที่นำรถยนต์ส่วนตัวไป
ก็ไปจอดได้ สาม จุดค่ะคุณผู้ชม
กองทัพเรือที่หอประชุมกองทัพเรือ
ที่โรงเรียนทวิทาพิเศษ
ซึ่งสามารถรองรับรถได้ประมาณ สี่ร้อย คันนะคะ
โดยเฉพาะเรือด่วนเนี่ยจะจอดรับส่งผู้โดยสาร
แล้วก็ไปที่สะพานพระปิ่นเกล้า
ซึ่งเป็นแยกเป็นสองเส้นทางขึ้นเหนือกับลงใต้สองเส้น

รถยนต์ทางทหารเรือก็ดีทางกองทัพบกตำรวจเราก็ดี

รถกระบะของทหารตำรวจเนี่ย
หรือท่านใดที่นำรถมา

โรงเรียนทวีธาภิเษกซึ่งสามารถจอดได้ประมาณ สามถึงสี่ร้อย คัน
สำหรับกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธทางวัดอรุณราชวราราม
ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมจัดขึ้นค่ะ
โดยกำหนดการในวันพรุ่งนี้จะเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะคะไปจนถึงห้าทุ่มห้าสิบห้านาที
แล้วก็จะมีการนั่งสมาธิเพื่อสงบจิตใจก่อนเข้าสู่ปีใหม่
พอถึงเวลาเที่ยงคืนจะทำพิธีลั่นคล้องชัยจำนวนสิบครั้ง
แล้วก็จะสวดมนต์บทสวดชัยมงคลคาถาถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบุรพมหากษัตราธิราช
และสวดมนต์ให้ประเทศไทยประชาชนทุกคนได้มีความสุขตลอดไปในปีใหม่ค่ะ